เราจะพาไปบุกเบื้องหลังกองเอ็มวีค่ะคุณผู้ชม
คือเพลงว่าคือความว่างเปล่า
เพลงนี้เป็นโปรเจคพิเศษค่ะคุณค่ะ
แล้วก็กลุ่มนักร้องเสียงดีตัวพ่ออย่างวงอะไรนะซีซั่นไฟ

ส่งต่อบทเพลงเอาใจคนเหงากันหน่อยค่ะ
แนวเพลงอะค่ะหรือศิลปินที่มาร่วมงานกันเนี่ย
ที่เราไม่เคยร่วมงานกันด้วยมาก่อนเลย
แล้วก็คิดอะไรใหม่ออกมาแบบ
ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยทำ
แล้วก็ถ้าได้ทำด้วยกันเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแน่ค่ะ
ที่ความเหงาจะปล่อยฉันไป ปลุกให้หัวใจ มันอบอุ่นขึ้นมา ถ้าเพลงที่เราอยากได้ออกมาก็คือ
อยากจะเป็นตัวแทนทั้งฝั่งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ

นอกจากเป็นตัวแทนถ่ายทอดระหว่างผู้หญิงและผู้ชายแล้วเนี่ย

ก็คือแรกสุดเราคุยกันว่าเราอยากจะแต่งเพลงเพื่อใครนะคะ
แล้วก็เห็นตรงกันว่าอยากแต่งเพลงเพื่อคนโสด
โสดที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนอะไรอย่างนี้
เราก็มีเหมือนคนรอบตัวเป็นตัวอย่าง
ก็เลยคุยว่าเออมันมีคนที่เหมือน
อยู่ต่อหน้าคนอื่นดูแฮปปี้มีความสุข
กลับไปบ้านแล้วเหมือนก็เหงาอยู่คนเดียว

ตัวอย่างไปว่าเราอยากทำแบบนี้ทาง Season Five ว่าโอเคไหม
ซึ่งซีไฟก็บอกว่า โอเคมากครับผมนะฮะ
เขาเรียกว่าแนวอะไรนะ เป็น chill อาร์ แอนด์ บี
ค่ะก็คือเราใช้เครื่องดนตรีน้อยเพราะเรารู้ว่าแต่ละคนเนี่ย
ก็เหมือนเครื่องดนตรีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ได้ยินเสียงอาคาเปล่าชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเพลงนี้ครับถึงแม้ว่าเนื้อหามันจะค่อนข้างดี
แล้วก็รู้สึกว่าคนมันจะอินง่ายแต่ว่าอยากให้คนฟังอะ
ด้วยความที่เพลงเหงาแต่ว่าเราร้องกันห้าคน
ก็เหมือนกับแบบเป็นคนเหงาร้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลาคุณฟังเพลงนี้อยู่เนี่ย
ก็ให้คิดว่าคุณไม่ได้ฟังอยู่คนเดียวไม่ได้มีคุณเหงาอยู่คนเดียว
มีเพื่อนที่เหงาอยู่ด้วยกันบนโลกใบนี้เยอะแยะไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นอย่าดิ่งจนเกินไปนะครับ
ไปแล้วนะคะยอดวิวเขาเนี่ยหลักแสนอยู่เหมือนกัน
ก็ค่อยไต่นะคะเข้าไปดูไปเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะคะ